ใครจะไปท่องเที่ยวใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วย
และที่สำคัญใครยังไม่รู้ว่าเอ๊ะวันหยุด
บางคนบอกว่าฉันไม่ได้หยุดห้าวัน
ฉันหยุดวันเดียวสองวันอยากจะไปไหนดี
ดิฉันมีสถานที่ที่อยากจะให้คุณผู้ชมปักหมุด
เพราะว่าที่นี่คุณสามารถไปท่องเที่ยวได้
เพราะว่ามันสวยงามราวกับภาพวาดไว้เลย

ให้ดูก่อนอ้าวคุณสวยไหมคะ
นี่คือภาพบรรยากาศริมถนนพะหนโยธิน
ถนนหมายเลขหนึ่งนครสวรรค์กำแพงเพชรเลยนะคะ

อยู่ตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์จ้ะ
ดูค่ะคุณดูดูตอนนี้
นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่ ฮอตฮิตต้อนรับปีใหม่มาก
ทุ่งดอกปอเทืองค่ะ
ทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเขาปลูกไว้
เบ่งบานสะพรั่งเลยนะคะพื้นที่ห้าไร่แบบนี้
ไปทางไหนก็เลื้องอารามงามตากว้างไกลสุดลูกหูลูกตา
แถมจุดนี้เนี่ยนะเขามีเขาหน่อเขาแก้ว

เหมือนกับฉากในภาพวาดคุณเห็นไหม
เวลาเราวาดภาพเราก็จะต้องวาดภูเขาพระอาทิตย์ดอกไม้ค่ะ

แบบนี้ก็เลยทำเอาหลายคนที่สัญจรผ่านไปมา
อดใจไม่ไหวลงมาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ
ดื่มดำความสวยงามของธรรมชาติแล้วก็ทุ่งปอเทืองหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมนะพิกัดปักหมุดกันเลยนะคะ
ริมถนนพะหนโยธินถนนหมายเลขหนึ่งนครสวรรค์กำแพงเพชร
ณเขาหน่อเขาแก้วตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์นะคือเล่าให้ฟังแบบนี้
นครสวรรค์มันเหมือนเป็นประตูที่จะวิ่งขึ้นไปสู่ภาคเหนือใช่ไหม
หลายคนเวลากลับไปที่ภาคเหนือก็ใช้เส้นทางนี้
แล้วพอผ่านนครสวรรค์ก็เหมือนเป็นแค่ทางผ่าน

แต่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่คุณสามารถแวะเที่ยวไปแต่ละสถานที่ได้เลย
บางคนขับรถใช่ไหมสมมุติจะไปเชียงใหม่
คุณผ่านไปนครสวรรค์คุณก็แวะไปเที่ยวนครสวรรค์ก่อนได้
ใช่เขาบอกว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไป
อยู่ระหว่างทางอุ้ยเจอวิวสวยก็แวะถ่าย เจอ ใช่

แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมความสุขมีตลอดระยะทาง

จริงเราก็วางแผนการเดินทางได้
แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่อยากจะให้คุณผู้ชมแวะไปถ่ายรูป
ชมกันหน่อยความงดงามของทุ่งดอกปอเทืองนะคะ